คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชุมพรกันบ้างนะครับ
คนหาปลาตกใจนึกว่าตุ๊กตาลอยน้ำมา
แต่ส่องไปส่องมามีสายสดือด้วยดังนั้นไม่ใช่ตุ๊กตาแล้วล่ะฮะ

ศพเด็กครับคุณผู้ชมฮะ
ไปดูเหตุการณ์กันนะครับตอนที่เขาเจอแล้วเขาแจ้งกู้ภัยนะครับ
พ่อพ่อพ่อพ่อพ่อ เอาไปดินขอมาขึ้นมา
ชปสอง
แหละครับศพเด็กลอยน้ำมานะฮะที่แม่น้ำท่าตะเภา
บริเวณท่าน้ำจุดลอยกระทงเฉลิมพรเขตเทศบาลเมืองชุมพร
แล้วก็มาติดอยู่ที่กอผักตบตรงนี้นะครับ
คือคนหาปลาเขาออกมาหาปลาเมื่อคืนนี้นะฮะ
ส่องไฟไปมาเอ๊ะตกกระใจตอนแรกนึกว่าเป็นตุ๊กตาครับ
ก็เลยส่องไฟไปอีกแล้วเอาเรือเข้าไปใกล้นะคุณ
ปรากฏว่าอ้าวไม่ใช่แล้วล่ะเพราะว่ามีสายสดือยาว
ติดอยู่บริเวณหน้าท้องลักษณะเนี่ยโอ้โหเป็นศพเด็กแน่นอน
ลิ้นจุกปากนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาถึง
เจ้าหน้าที่ก็มานำศพทารกแล้วก็พบว่าเป็นเพศชายนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่แล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ
อย่างที่บอกไปคนหาปลาก็คือพี่มณชัยกฎทรัพย์นะครับ
ผู้พบศพคนแรกพี่เขาบอกว่าผมนะ
ค่อยพายเรือออกหาปลาในแม่น้ำท่าตะเภา
คนเดียวเหมือนทุกคืนนี่แหละฮะกำลังปักเบ็ดตามพงหญ้าบริมตลิ่ง
มองไปมองมานึกว่าตุ๊กตาลอยติดอยู่ตรงพงหญ้า
ตอนแรกไม่สนใจอะไรเลยนะคุณนะแต่เมื่อพายเรือเข้าใกล้
และใช้ไฟฉายที่ศีรษะส่องดูอีกทีตกใจแล้วนะครับ
ผมกำลังปักคันเบ็ดคันแรกอยู่แล้วก็ ผมก็เอ็ดตัวไป
ก็เห็นตูดเด็กเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นตุ๊กตายาง
พอเห็นล็อกเด็กแน่ใจปุ๊บผมก็พายเรือขึ้นมาก่อน
แล้วก็ปล่อยเรือไหลลงไปทิ้งเพื่อถ่ายรูปส่งให้น้องบอลกู้ภัย
ที่เราเห็นเนี่ยคือเด็กนี่เพศ

เลยถ้าเห็นล็อกเลยแน่ใจเลยว่าใช่ไม่ใช่ตุ๊กตาแล้ว
สันนิษฐานว่าประมาณอายุเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิดครับเพิ่งเกิดไม่มีสายล็อกยังติดอยู่เลย

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เข้ามากู้ศพได้แล้วนะครับ
ส่วนคุณหมอที่มาชนะสูตรนะครับ

แพทย์เวรโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะบอกว่าศพเด็กเนี่ยมีอวัยวะครบนะคุณ
สภาพสมบูรณ์ทุกอย่างน่าจะคลอดตามกำหนดนะครับ
นะคุณนะต้องตรวจสอบข้อมูลของแม่ตามโรงพยาบาล
ไม่ว่าจะเป็นแม่ที่มาทำคลอดหรือว่าประวัติการฝากคัน
แล้วก็แม่ที่มีอายุคันใกล้เคียงนะครับหรือว่าครบกำหนดการคลอดแล้ว

จะได้รู้ว่าจริงแล้วเด็กแท้งออกมาเอง
หรือผู้เป็นแม่ตั้งใจที่จะคลอดลูกแล้วเอามาทิ้งน้ำแบบนี้นะครับ